ไม่ก็จะก็จะหาคนไปเฝ้าบ้านหน่อย
ทำไมไม่เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจอะ

นี่จะสงกรานต์อีกรอบแล้วตำรวจยังไม่ออกจากบ้าน

ได้ได้ได้ พี่บอลฉลาดอะ แอร์เป็นคนใบ้

เฟี้ยวอะ เออ พี่นี่เป็นตำนาน ขอยาก ๆ นี่ พร้อมตั้งแต่ยืนรอแล้ว เอ้ยขอ

ไม่ยากไรก็บอกว่าผีเข้าอะไรอะเลย อ่างทอง แค่นั้นน่ะ ผีเข้าอะไรเลยเลยยุทธยา ยังยังอันนี้ พี่ก็บอก อ่างทองก็จบไปแล้วอะพี่แกล้งผมผีเข้าสิง
อบไม่ได้นะออกจากวงการเลยเด็กอนุบาลยังตอบได้ไม่เอา

เอาไม่สมศักดิ์ศรีผ่านผ่าน ผ่าน ผ่านไปเลยพี่เบิร์ดเชื่อหนู

พี่เบิร์ดคำนี้นะหน้าปลวกอย่างพี่นะก็ตอบได้
ถ้าตอบไม่ได้นะตายให้หมามันกินไปเลยพี่
เอออย่าตอบเลยพี่คำนี้นะไม่เอา

อีกแล้วพี่เบิร์ดคำนี้นะพี่ ใครๆก็ตอบได้

ไอ้หน้ากลวกไอ้หน้านอน ไม่ต้องตอบ

พี่เชื่อหนู อย่าให้เด็กอย่าให้ใครมันมาด่าพี่

ฉลาดแบบพี่เนี่ยนะคำนี้มันกระจอก

ถ้ามันลำบากมากก็ผ่านไปเถอะ

โอ้โห

ตกลงไปเฝ้าบ้านพี่ตี เออ

เฮ้ยถ้าเรื่องเต้นต้องทางนี้เลยค่ะ อะคุณเร ไหน

อะ

เผื่อพี่ตีเขาสนใจไปเฝ้าบ้านกับลูกเขา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เต้นถือว่าแจ่มแล้วเหรอ แจ่มแล้ว

เฮ้ยที่นี่อะพี่ ยากอะไม่ค่อยได้

เฝ้าบ้านเนี่ยเห็นพี่ตีบอกว่าต้องไปทำความสะอาดด้วยใช่ไหม
ทำความสะอาดครับเพราะว่าลูกมันเล่นแล้วมันซน

เด็กมันเล่นอะไรเลอะเทอะหมดแล้วก็เลยได้คนฉลาดแล้วไปทำความสะอาดที่บ้านด้วย

อุปกรณ์ทำความสะอาดมันก็มีแต่ทีนี้ว่าอยากได้อีกสักอย่างสองอย่าง

กรณ์ทำความสะอาดมันมีชนิดไหนไหมที่ราคา

ขอบคุณแก๊งป่วนของเราด้วยค่ะคุณเรเชิญทางนี้ค่ะ
โอ้โหเต้นเก่งนะต้องยอมรับเลยอะสุดยอดมากแต่เรื่องการทำงานบ้านทำเก่งหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นคำถามของเรามาเลยค่ะนี่คือคำถามค่ะอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน
ชิ้นอยู่ตรงหน้าคุณเรแล้วค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ทำความสะอาดทั้ง ห้า ชิ้นค่ะคุณเร
ไม่รู้ว่าเคยใช้ชิ้นไหนมาบ้างหรือเปล่า

มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่เอาไว้ปัดฝุ่น
ส่วนอันนี้ค่ะเป็นผ้าเช็ดฝุ่นไมโครไฟเบอร์
อันนี้ก็จะดูดฝุ่นได้ดีหน่อยเพราะว่าฝุ่นเยอะเนี่ยมันไม่ดีนะคะ
ไอจามเป็นเรื่องของฝุ่นแต่เป๊กรักคุณเป็นเรื่องของเราค่ะ

ส่วนอันนี้ค่ะถุงมือยางด้านในนี่บุไฟเลยนะคะเพื่อให้มือเรานุ่ม
ส่วนอันนี้เป็นลูกกิ้งขจัดฝุ่นค่ะก็สามารถขจัดฝุ่นบนเสื้อผ้าได้ด้วย

ส่วนอันนี้ค่ะเป็นแปรงสีฟันที่เป๊กใช้ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแปลงขัดโถสุขภัณฑ์นะคะ
เอาล่ะคุณเลค่ะเป๊กมีเวลาให้คุณเลหกสิบวินาที
เพื่อจะเรียงราคาสินค้าให้ถูกตั้งแต่ถูกที่สุดไปหาแพงที่สุด
ถ้าคุณเรเลี้ยงได้ถูกต้องค่ะรับเงินรางวัลสูงสุด สามหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วคุณเลมีเวลาหกสิบวินาทีค่ะ
ทำการเรียงของจากถูกที่สุดไปแพงที่สุด

ทีละชิ้นทีละชิ้นอยู่ทีละชิ้นอยู่
เอาล่ะมาหกสิบนะหกสิบนะ
จะเดินธรรมดาได้ไงต้องเดินเหมือนเดินแบบด้วยสิจ๊ะ
ตอนนี้ เหลือเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่แล้ว กี่วิแล้ว
เหลือสี่สิบวินาที

เหลือ สามสิบ วินาที
จริงเหรอไม้ขนไก่จะอยู่หมายเลขสี่เหรอ?
จริงหรือเปล่า จริงหรือ เปล่า จริงหรือ เปล่าเหลือยี่สิบวินาทีโอ้ย เปลี่ยนได้ไหมอะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้

และ ผ้าดูดฝุ่นนี่จริงเหรอ? เฮ้ย

จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า หมดเวลา
และนี่ก็คือลำดับการเรียงราคาของคุณเรจากชิ้นที่ราคาต่ำที่สุดไปหาชิ้นราคาแพงที่สุด
จะถูกทุกตำแหน่งเพื่อรับโบนัส สามหมื่น บาทกลับบ้านหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน